บทเพลงที่วงปี่พาทย์จะบรรเลงในพิธีโกนจุกจะมีความหมายแตกต่างกันไปตามขั้นตอนของพิธี
เมื่อตัดจุกและโกนผมเด็กแล้วขณะอาบน้ำเด็กปี่พาทย์จะบรรเลงเพลงลงสงฆ์
จากนั้นเด็กจะเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวมาร่วมถวายอาหารแก่พระภิกษุสงฆ์
เมื่อพระฉันเสร็จและสวดยถาสัพพีอนุโมทนาบุญแล้ว ปีพาดก็จะบรรเลงเพลงพระเจ้าลอยถาด
พิธีทำขวัญเวียนเทียนรอบเด็กเมื่อดับเทียนแล้วปี่พาทย์บรรเลงเพลงรัวสามลา
เมื่อผู้ทำขวัญตักน้ำมะพร้าวอ่อนป้อนเด็กปีพาดบันเลงเพลงกราวในเพลงเชิดและบรรเลงเพลงกราวรำเมื่อจบพิธี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน